ต่อไปนี่โอ้โหทำเอาโซเชียลหลายคนแบบฮือฮาตกออกตกใจ
เฮ้ยลุคใหม่นิวลุคของใครคะ
นี่ค่ะผู้กำกับภาพยนตร์ชั้นครูหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล
เปลี่ยนลุคเลยนะคะจากลุคผมยาวสลวยที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดี
ตัดผมให้ดูสั้นแล้วก็สดใสขึ้นทันตาเลย
แบบนี้เฮ้ยแปลกตาเหมือนกันนะพี่แจ๊กกะรีนนะบันเทิงไทยรัฐก็เลยขออนุญาตนะ
วีดีโอคอลสอบถามหม่อมน้อยหน่อยค่ะท่านก็เปิดใจบอกว่าอ่านี่คือการตัดผมสั้นในรอบยี่สิบปี
โอ้โหยาวนานปีเลยแล้วสาเหตุที่ตัดก็เพราะว่าสระผมเองไม่เป็น
ร้านตัดผมเนี่ยมันก็ปิดหมดในช่วงโควิดนะก็เลยให้ช่างทำผมที่เคยทำในกองถ่ายเนี่ยมาตัดผมให้
เซอร์ไพรส์ตกออกตกใจขนาดเรายังเซอร์ไพรส์เลยจ้า
โดยแท้แล้วเนี่ยถ้าเรื่องผมเนี่ยเราไม่ค่อยติดกับมันเท่าไหร่
ไว้ผมยาวก็ไม่ใช่ตั้งใจไว้ผมยาวตอนโควิดเนี่ยมันทำให้เรารู้
มีคนเป็นห่วงเรามากมาย เขาไม่ได้มานะจักรีนเขาส่งอาหารมาแทบทุกวัน
ไม่คิดว่าเขาจะเป็นห่วงเรามากถึงขนาดนี้
โอ้โหนะท่านก็น่ารักมากนะส่วนเรื่องของการออกกองถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยค่ะ
หม่อมน้อยท่านก็เผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุยถ่ายทำซีรีส์ศรีอยุธยามาห้าปีเต็ม
แบบไม่หยุดเลยอะก็เลยถือโอกาสนี้อ้าวพักงานพอดีค่ะ
มาเปิดสอนการแสดงที่บ้านไปก่อนและหม่อมน้อยเนี่ยก็เห็นด้วยอย่างยิ่งนะ
เอาไว้ให้สถานการณ์โควิดเนี่ยมันคลี่คลายลงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาลุยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อค่ะ
อะไรที่มันใกล้มากๆอะ มันมันอันตรายอยู่ คือตัวเราเองก็คิดว่าจริง ๆ ถ้ารออีกสักหน่อยหนึ่งเนาะให้ ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขมั่นใจกว่านี้เนี่ยเราคงจะทำอะไรได้เต็มที่มากกว่าเดิม
อันนี้ก็จริงนะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยรวมถึงเหล่าดารานักแสดงด้วย ใช่นะคะ
ก็ต้องทำตามที่รัฐบาลบอกมาเนี่ยแหละค่ะ